ไม้ไผ่ ไม่เกี่ยวกับคนไม่เกี่ยวกับช้างไม่เกี่ยวอะไรเป็นไม้ไผ่นะ อา ค่ะ
ดกไปพาดสายไฟแรงสูง
บึ้มเลยฮะ
สายไฟสายไฟ
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ รอดไปรอดไปเลย
ออกมาเลยพี่ออกมาเลย เสียวเสียวคุณผู้ชมฮะ เออ ใช่
ไอ้ทีแรกก็ลุ้นไงว่าเนี่ยไอ้ไผ่เนี่ยมันจะรอดไหม
รอดสะพานไหม ไม่รอดฮะแล้วมันกระดกขึ้นมาแบบนี้ ไม่รอด
แล้วมันตีม้วนไปเกี่ยวสายไฟลงมา ไปเกี่ยวสายไฟ คือมันเร็วมากนะ
คุณผู้ชมไม่มีจังหวะที่จะแบบว่าเออค่อยค่อยขึ้น
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำมันมาแรงน้ำมัน เร็วอะ ใช่ สุดท้ายเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่
เทศบาลทั้งชาวบ้านหนีกันจ้าละวันเลยฮะไปคนละทิศ
ละทางกลัวไฟดูดไงโชคดีครับไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้าเช้าบนสะพานข้ามแม่น้ำลีครับ
ในเขตเทศบาลตำบลเวียงหนองล่องอำเภอลีจังหวัดลำพูน
เจ้าหน้าที่ซึ่งทำหน้าที่คอยดูแลไม่ให้เศษสว่านหรือกิ่งไม้
ที่ไหลมาตามลำน้ำลีเนี่ยมาติดที่สะพานเป็นคนถ่ายคลิปนี้มาได้
ค่ะ พูดถึงแม่น้ำลีเป็นแม่น้ำสำคัญในลำพูนครับ
กำเนิดมาจากดอยขุนแม่กวงไหลจากลำพูนไปสู่แม่น้ำปิง
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะไหลลงมาที่ภาคกลาง
แล้วก็มารวมกับแม่น้ำเจ้าพญาต่อไปนั่นเองโอ้โหเป็นภาพระทึกเลยนะฮะ
จังหวะบึ้มเลย ใช่ค่ะ